คุณผู้ชมค่ะหลังจากที่มีการคืนตำแหน่งผอสำนักพุทธ
ให้กับพันธุ์ตำรวจโทพงพรพรามเสน่ห์นะคะ
ตอนนี้หลายคนก็มีการพูดคุยถึงประเด็นนี้กันอีก
ตั้งแต่ตอนที่โดนย้ายออกไปและคืนตำแหน่งกลับมา
วันนี้คุณสุภาพคลี่ขจายจะพูดคุยกับคุณภัยบุญนิติตะวันค่ะ
อดีตประธานคณะกรรมการปฏิรูปแนวทางและมาตรการปกป้องพิทักษ์กิจการพระพุทธศาสนา
เกี่ยวกับประเด็นนี้ไปฟังพร้อมๆกันค่ะ
ขอบคุณครับคุณคลิปครับคุณก๊อฟครับ

เมื่อนายกรัฐมนตรีตัดสินใจกลับลำย้ายพันตำรวจโทพงพรพรามเสน่ห์มาเป็นสำนักพุทธ
มีมิติข่าวเกิดขึ้นสองทางครับ

คนที่เชียร์ให้มีการชำระล้างความไม่ถูกต้อง
เรื่องเกี่ยวกับเงินวัดเงินพระ

เขามีความหวังมากขึ้นครับ
ว่าต่อไปนี้คดีนี้
จะเดินหน้าอย่างจริงจังมากขึ้น

คนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
คนที่อยู่ในสำนักพุทธส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้อง
คนที่เป็นพระและเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้

ประเด็นนี้น่าสนใจมากว่า
การย้ายกลับมาคราวนี้

ว่าช่วงก่อนที่ย้ายออกมาเนี่ย

กับ กรรมการมหาเถระสมาคม
เกือบจะทำงานร่วมกันไม่ได้
มีการประชุมระยะหลังหลายครั้ง

ซึ่งควรจะไปอยู่ในฐานะเป็นฝ่ายเลขา

จะเป็นเพราะว่าไม่ได้ไปประชุม

ฉะนั้นย้ายกลับไปเที่ยวนี้
จะทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหน
โดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีได้มอบหมาย
เปลี่ยนตัวคนกำกับดูแลงานสำนักพุทธ
เนี่ยขึ้นอยู่กับคุณออมสิน
ถัดจากคุณออมสินไปรองนายกวิศนุ

คราวนี้นายกมอบหมาย

ฉะนั้นความเคลื่อนไหวทั้งสองนัยยะนี้
ลองไปถามคุณภัยบูลนิติตะวันหน่อย

ที่จะสังขยนาวงการสงฆ์ทั้งเรื่องนั้นเรื่องนี้โดยเฉพาะ

ซึ่งคุณภัยบูลพูดมาตลอดว่า
วัดเป็นนิติบุคคล เมื่อจะใช้เงินภาษีประชาชนที่มาจากงบประมาณแผ่นดินต้องตรวจสอบได้
ไม่ใช่บอกว่า เรื่องของวัดเรื่องของพระ คนอื่นไม่เกี่ยว
ตอนนี้คุณภัยบูลอยู่ในสายแล้วนะฮะสวัสดีครับคุณภัยบูลครับ
สบายใจและมีความหวังขึ้นไหมครับ
ครับตอนนี้ก็เหมือนประชาชนทั้งประเทศนะครับ
ก็รู้สึกพอใจแล้วก็มีความหวัง
ที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลง จะเกิดขึ้นได้นะฮะ ครับ อืม
การที่โอนงานจากผู้กำกับคนเดิม

คุณภัยบูลคิดว่ามีนัยยะอะไรไหมครับ

พันธบทโทพงพรไปนั้นนะครับ

นำเสนอให้นายกรรมตรีโยกย้ายไป
ก็คือท่านรองนายกที่
รับผิดชอบก่อนหน้านั้นนะฮะ

ดังนั้นการให้ข้อมูลซึ่งเป็นข้อมูล

ในด้านเกี่ยวกับพระพิสุที่

ตัดสินใจโยกย้ายผอพงศกรไป

ไปสร้างปัญหาหรือสร้างประเด็นสำคัญที่เกิด
ความเสื่อมศรัทธาการถูกต่อว่าต่อขานจาก

ซึ่งเขามีเรื่องที่ไม่พอใจ

โดยเฉพาะไปที่ พลเอกประยุทธ์ท่านเองนะฮะ

ในเมื่อท่านได้รับทราบข้อมูล
ทั้งหลายแล้วก็ไม่คิดว่าจะมี
กระแสรุนแรงขนาดนี้ที่เป็นกระแสสังคมนะฮะ

ที่ทำหน้าที่สุจริตแล้วกลับถูกโยกย้าย

ก็คงต้องไป ทบทวนในเรื่องนี้
แต่ว่าก็คงจะมีกระแสอื่นด้วยที่ค่อนข้างจะเรียกว่าเป็นเรื่องของกระแสของความถูกต้อง
ความถูกต้องของ ทุกระดับของทั้ง ในส่วนของ สังคมที่เรียกร้องให้นำผอ.พุทธกลับคืนมา
เพื่อที่จะเดินหน้าในการตรวจสอบเอาคนผิดเอาคนทุจริต
ไม่ว่าจะเป็นคารวาสเป็นพระนะฮะมาลงโทษนะ
แล้วก็เพื่อที่จะสะสางปัญหาความหมักหมมในเรื่องของความเละเทะ
ของการในวงการพระพุทธศาสนาเนี่ยโดยเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวกับวัดนะฮะ
ดังนั้นเมื่อเสียงเรียกร้องไปจนถึงจุดหนึ่งแล้ว
ท่านคงไปไม่ไหวแล้วอะนะฮะท่านก็เลยต้องเปลี่ยนเอากลับเข้ามา
เมื่อกลับเข้ามาก็แน่นอนถ้ายังให้รองนายกหรือรัฐมนตรีสำนักนายกท่านเดิมดูแลอยู่
ก็ยังมีปัญหาเช่นเดิมนั้นจึงเปลี่ยนให้รองนายกท่านใหม่เป็นผู้ดูแล
ก็จะเป็นประโยชน์ต่อการทำงานของพอสำนักงานพระพุทธศาสนา
ที่จะกลับเข้ามาทำงานอีกครั้งหนึ่งจะทำงานได้ดีขึ้นนะฮะแล้วก็มีความชอบทำ
และได้รับพลังจากสังคมโดยเฉพาะผมเชื่อว่าผู้บังคับบัญชาก็คือ
พลเอกประยุทธ์ท่านจะให้ความเอาใจใส่นะฮะนะสนับสนุนการทำงานเพิ่มขึ้นกว่าเก่านะครับ ครับ ครับ
คือถ้าดูดูตามรูปคดีเนี่ยนะครับคนทั่วไปเนี่ยอาจจะไม่รู้สึกเท่าไหร่
แต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยได้มีการเปิดเผยออกมา ตอนนี้คุณไพบูลย์ไม่ได้อยู่หน้าจอใช่ไหมครับ
แต่ว่าผมจะให้ฉายภาพให้ดูว่าไอ้คดีทุจริตเงินทอนวัดเนี่ย
วันก่อนเนี่ยคุณชูวิทย์เอามาตีแสกหน้า เห็นเลยนะฮะเช่นงบประมาณสี่ล้านเก้าแสนบาทเนี่ย
เป็นเงินทอนซะสี่ล้านแปด วัดได้ไปนิดเดียวเอง
บางวัดเนี่ย ได้งบประมาณไปสามสิบได้ได้งบประมาณไปสามล้าน มีเงินทอน ล้านห้า
ล้านได้เงินทอนล้านห้าเงินทอนไปล้านห้า
ฉะนั้นพอคนเห็นแบบนี้ปั๊บเนี่ยโอ้โหมันอะไรกันนักหนาเนี่ย
ฉะนั้นสิ่งที่คนสนใจมากก็คือว่าในรูปคดีเนี่ยคุณภัยบูลได้ตามไหมครับ
ว่าขณะนี้ รูปคดีไปถึงไหนยังไง

ก็ติดตามอยู่ตลอดแล้วฮะ

แต่สิ่งที่ผมอยากจะเรียนว่า
เรื่องตัวอย่างที่ยกมานั้น
ก็ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วสูงมาก
แต่ก็ยังมีอีกหลายกรณีที่

สูงกว่าหลายเท่านะฮะ
แต่ทั้งหมดมันยังมีประเด็นที่อยากจะให้

ในส่วนที่มีการทุจริต

เฉพาะส่วนที่ไปทอนมา

ก็ไม่ได้อยู่ที่วัดไปอยู่ที่เจ้าอาวาสนะฮะ

เพราะบางทีมันกลายเป็นการทุจริตเงิน

มันกลายเป็นทุจริตทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์

คือทั้งส่วนที่เอากลับมาแล้ว
ยังเป็นส่วนที่เหลือก็ยังทุจริตต่อด้วย

แล้วก็อีกประการหนึ่งเงินที่ว่า
ข้าราชการสำนักพุทธทอนมานั้นนะฮะ
นะฮะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งเป็นเงินตั้งหลายสิบล้าน

ถ้าใช้กฎหมายฟอกเงินติดตามเงิน

เพราะว่าเหตุด้วยการที่สำนักพุทธ
พระพุทธศาสนาผู้อำนวยการหรือผู้บริหารนั้น

แต่จะต้องมีความใกล้ชิดสนิทสนม

ดังนั้นเป็นไปได้ว่า
เงินเหล่านั้นถ้าสืบต่อไปอีก

หาพระผู้ใหญ่อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ

พระภิกษุที่ถูกต้องตามกฎหมาย
พระภิกษุที่ถูกต้องตามพระธรรมวินัย

เรื่องนี้ที่จะดันให้ทะลุว่า
ต่อไปนี้การจัดระเบียบเงินวัด

สตงต้องเข้าไปตรวจสอบได้
เหมือนกับตรวจสอบหน่วยงานอื่นของรัฐเนี่ย

มีส่วนมีความเป็นไปได้
ถ้าสังคมจะต้องเห็นว่า
ถามว่าเหตุใดจึงเกิดการทุจริต

เรียกว่าเงินทอนวัดนี้ขึ้นได้
มูลเหตุมันก็มาจากบัญชีวัดเนี่ย
ไม่มีการจัดทำอย่างเปิดเผยโปร่งใส
จึงเป็นที่ชวนให้มีความคิดในการที่จะทุจริต

ดังนั้นเรื่องบัญชีไม่เปิดเผยโปร่งใสมันเป็นเหตุ

ถ้าเราจะปราบแค่ทุจริตเฉย
จับคนจะผิดกระทำผิดลงไปเท่านั้นเอง
แต่ว่ายังปล่อยให้ระบบบัญชีวัด
ระบบการจัดการทรัพย์สินวัดไม่เปิดเผยโปร่งใสอยู่อย่างนี้
เรื่องของการทุจริตอาจจะมันก็ยังจะเกิดขึ้นได้
และรวมทั้งที่สำคัญเงินทุจริตเงินเกี่ยวกับวัด
ที่เป็นเงินจากงบประมาณแผ่นดินนั้นเป็นส่วนน้อย
ที่จะเข้าไปอยู่ในวัดในระบบของวัด

ธรณีสงฆ์นะฮะทรัพย์สินของวัดตรงนั้นนะฮะยังไม่ได้มีการลงบัญชีด้วยเช่นเดียวกันครับครับฮะ
ดังนั้นถ้าจัดทำแก้ปัญหาที่รากเง่าของปัญหาคือการจัดทำจัดการทรัพย์สินลงบัญชีของวัด
ให้เปิดเผยโปร่งใสเป็นตามมาตรฐานแล้วก็เปิดแล้วก็ตรวจสอบได้แล้ว
จะเป็นการแก้ปัญหาเชิงระบบนะฮะ
ซึ่งผมเชื่อว่าถ้าสังคมเรียกร้องและยังผลักดันการตรวจสอบต่อเนื่องและขยายผลไป
เช่นนี้จะต้องนำไปสู่การปฏิรูปในการจัดการทรัพย์สินวัดบัญชีวัดนี้อย่างแน่นอน
นี่แหละกำลังจะถามว่าคุณภัยบูลเคยเสนอเรื่องที่คุณภัยบูลพูดอยู่
มัยที่เป็นประธานคณะกรรมติประการแนวรูปแนวทางนี้นะ
แล้วก็ผมจำได้ว่าแล้วเรื่องก็เงียบไป
แล้วคณะสปทก็หมดหน้าที่ไป
ถามคุณภัยบูลว่าตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นทำไมดันไม่ทะลุ
ก็คงเกิดจาก รัฐบาลไม่กล้านะฮะ

คืออาจจะมีทั้งผู้ที่รับผิดชอบ
ซึ่งก็อย่างที่เรียนไปตอนต้นนั้นนะฮะ
ก็เกรงว่าจะไปทำไม่ก็
ก็คือจะทำให้คณะสงฆ์คณะปกครองสงฆ์ไม่พอใจ
หรือแม้ไปปรึกษาลือแล้วทางฝ่ายสงฆ์บางฝ่าย
กรรมการมหาเถระสมาคมไม่เห็นด้วย
ไม่เห็นด้วยที่จะให้คารวาสมายุ่ง
ไม่เห็นด้วยที่จะมีกฎหมายอะไรมาจำกัด

เพราะว่ากรรมการมหาเถระสมาคมก็เป็นเจ้าอาวาสอยู่ด้วยนะฮะ
มันไม่มีข้อเสียมีอย่างเดียวถ้าใครที่จะมี
ความคิดที่จะได้มีความคิดที่จะทุจริตเงินวัด
เท่านั้นถึงค่อยไม่อยากจะทำให้เปิดเผยโปร่งใส
ดังนั้นกฎหมายฉบับดังกล่าวร่างกฎหมายนะครับ

แต่ว่าเหตุการณ์ตอนนั้นมันต่างจากเหตุการณ์ตอนนี้

ผมคิดว่าเหตุการณ์ตอนนี้ก็จะเป็นคนละอย่างแล้ว

คุณภัยบูลเดาใจนายกรัฐมนตรีสิ
ท่านกล้าที่จะเป็นกำแพง
ให้คุณพงศพรเดินหน้าชนได้มากน้อยแค่ไหน ท่าน

ท่านก็มีกำแพงอยู่ข้างหลัง

บาสกอุบาสิกาทั้งประเทศ

ก็เป็นพลังความถูกต้องของสังคมทุกระดับนะฮะ

ในการให้ทำการปฏิรูปการปกครองคณะสงฆ์
ท่านต่างหากที่มีกำแพงที่แข็งแกร่งแล้ว
แล้วก็ท่านก็เป็นกำแพงให้กับ
พอพุทธพงศ์พันตำรวจโทพงศธรต่อไปด้วยนะ

ครับขอบคุณนะคุณภัยบูลครับขอบคุณครับ

ถ้าเผื่อคุณก๊อฟคุณมิ้นได้ฟัง

ว่าการสังขยนาเงินวัดเนี่ย

มันจะไม่จบแค่คดีที่เงินทอนวัดนะ

แล้วเราหวังว่ามันควรจะมีอะไรดีขึ้น
เป็นอีกหนึ่งการปฏิรูปที่หลายคนตั้งความหวังนะคะ

แล้วก็เป็นพุทธศาสนิกชนกันทั่วหน้าด้วย

เงินลงไปเยอะแต่ว่าถูกทอนไปเกือบหมดเลยก็ว่าได้นะ
เงินไม่ถึงวัดไม่มีการบุรณปฏิสังขรวัด
ตามที่เป็นวัตถุประสงค์ของเงินก้อนนั้นด้วยนะครับ